เอาล่ะไปกันต่อเนื่องแต่ว่าไม่ได้ไปเที่ยวอย่างเดียว
ไปดูอะไรที่มันใหญ่ที่สุดในประเทศ

โอ้ถ้าไม่ใหญ่นี่ให้มาที่สตูได้เลย
โอ้โหมาทำอะไรคะ
พูดแล้วนะเดี๋ยวมีคนมาเต็มเลย

โอ้โหต้นยางพาราเขาบอกว่าใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลย
ไปดูกันหน่อยว่ามันใหญ่ขนาดไหนนะครับ นี่เลยอยู่ที่ตำบลคลองปราบอำเภอบ้านนาสารจังหวัดสุราษฎร์ธานี
แถวริมหนองน้ำนบปราบนะครับซึ่งชาวบ้านเขาพบเนี่ยเอานำสายวัดไปเลยนะ
หมุนวนรอบวนรอบแล้วก็วัดได้ เดี๋ยวดูภาพใกล้ๆนี่หกเมตรสิบเซน โอ้โหใหญ่มาก อืม โห
ถ้าวัดเป็นจำนวนคนโอบก็สี่คนโอบครับ และจากการตรวจสอบนะครับ ค่ะ
พบว่าต้นยางพาราชนิดพันธั้งเดิมนี้นะครับมีการปลูกกันมาตั้งแต่สมัยแรกของการทำสวนยางพารา
ในพื้นที่อำเภอบ้านนาศาลแล้ว เจ้าของต้นยางต้นนี้นะครับเป็นของนางสาวชุตินันสุโกศลอายุ ห้าสิบสาม ปี
เป็นชาวอำเภอบ้านนาศาลก็เล่าว่าตั้งแต่จำความได้นะรู้มาว่าผู้เป็นพ่อปัจจุบันเสียชีวิตไปแล้วนะครับ
ต่อมาเมื่อถึงเวลาที่จะโค้นลงเนี่ยผู้เป็นพ่อก็ได้เว้นเอาไว้เพื่ออนุรักษ์ไว้กว่าสักประมาณ ยี่สิบ ต้น
แต่ว่ารุ่นหลังเนี่ยมีการปรับปรุงพื้นที่แปรเปลี่ยนไปเป็นสวนผลไม้บ้างไปทำอย่างอื่นบ้าง
ก็เริ่มที่จะโค้นออกไปเรื่อยนะครับ
จนกระทั่งเหลืออยู่เพียงต้นนี้ต้นเดียวเท่านั้นนะครับ
เพราะว่าโอ้โหต้นนี้ใหญ่โตมโหลาน
แถมอายุเนี่ยร่วมแปดสิบปี

ก็ต้องเก็บรักษาเอาไว้ให้ดีนะครับ
แล้วก็ในอนาคตเนี่ยเจ้าของนะครับคุณชุตินัน
ก็จะปล่อยให้ทางด้านท้องถิ่นเนี่ย
เข้ามาดำเนินการพัฒนาเพื่อเป็นแหล่งท่องเที่ยวต่อไปครับ
ใหญ่จริงคุณชนะยอมแล้วยอม
เออเห็นไง

ใช่คุณเนี่ยเหมาะกับเรื่องอะไรใหญ่โตนะ

เล็กไม่ใหญ่คุณชนะชอบ